ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะค่ะส่วนข้อเท็จจริงเป็นยังไง
รอตำรวจกับทางธนาคารเขาชี้แจงอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามีคนถูกโอนเงินออกไปนะครับ
จากการใช้ธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าแอปพลิเคชัน ค่ะ
อย่างคนนี้นะครับนายธนวัฒน์แสงเพชรนะฮะไปแจ้งความที่สอนอเพชรเกษมนะครับ
บอกว่าให้อัปเดตข้อมูลนะครับแต่มันเป็นพวกมิจฉาชีพมันปลอมเป็นธนาคารนะครับ
ปรากฏว่าเอาเงินหายครับหลังจากนั้นก็มาแจ้งความ
แล้วก็สอบถามไปยังธนาคารด้วยนะฮะ
บอกว่า ยังไม่มีความคืบหน้าที่เจ้าตัวเขาบอกนะ
แต่ปรากฏว่าพอเขาได้แชร์ข้อมูลเรื่องนี้ออกไปเนี่ย
มีคนตกเป็นเหยื่ออีกหลายคนเลย ลักษณะคล้ายกัน ค่ะ
มันก็ได้ข้อมูล ของเรามันก็ โอนเงินออกไป แต่ยังไม่ได้กดยืนยัน
บางคนก็หลักหมื่นนะครับหลายคนก็หลักแสนก็มีนะฮะ
มีคนนึงเนี่ยที่ตอนนี้ที่เจอนะฮะหลักล้านนะครับ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับกลุ่มผู้เสียหาย
นัดกันไปร้องทุกข์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพื่อให้เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่สูญเงินเป็นล้านเนี่ยบอกว่าจะไปร้องเรียน
แล้วก็ขอความคืบหน้าที่ธนาคารแห่งนี้ด้วยนะฮะ